ติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันบ้างนะครับ
แต่ว่ามีญาติญาติเดินทางไปเท่านั้น

ความเคลื่อนไหวของคนในตระกูลชินวัฒน์นั้นมีผลในการขับเคลื่อนภายในพักพอสมควร
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ท่ามกลางกระแสพลังดูดที่กำลังหนาหูในช่วงนี้
ทำเอาหลายๆพรรคต้องออกตัวเดินสายเช็คชื่อลูกทีม
ว่าจะยังสังกัดพักเก่าอยู่หรือไม่
โดยเฉพาะพักเพื่อไทยที่ขุนพลทั้งสายเหนืออีสาน
ต่างออกมาย้ำเป็นเสียงเดียวกัน
ไม่ว่าจะใช้พลังอะไรมาดูดคนของพรรคเพื่อไทย
ก็ไม่มีวันเดินออกจากพรรคเป็นแน่
ตราบใดที่คนในตระกูลชินวัตรยังไม่ถอดใจ
สละเรือลำใหญ่ลำนี้ทิ้ง
นายสามารถแก้วมีชัยหนึ่งในขุนพลภาคเหนือ
บอกถึงจุดยืนของแกนนำและสมาชิกในพื้นที่
ว่าจะยังคงเหนียวแน่นแม้จะมีกระแสพลังดูดมาทดสอบ
เพราะพักเพื่อไทยไม่ได้ทำการบ้านแค่ปีสองปี
แล้วจะได้ใจได้คะแนนจากประชาชนในพื้นที่
แต่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา
แก่นำและสมาชิกได้พบปะตรวจการบ้านประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง
เหตุผลนี้เองที่เชื่อว่าคนของพรรคเพื่อไทยยังอยู่ในใจ
และเป็นที่ต้องการของประชาชน
ซึ่งสิ่งที่จะพิสูจน์ทฤษฎีนี้ได้มีเพียงอย่างเดียว

เช่นเดียวกับปฏิกิริยาของนายทักษิณชินวัตร
ส่งสัญญาณมายังสมาชิก
ยิ่งทำให้บรรยากาศในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ที่เปิดให้ยืนยันความเป็นสมาชิกของพักเพื่อไทย
เป็นเครื่องการันตีระดับหนึ่งแล้วว่า
มุ้งใหญ่ทั้งอีสานและภาคเหนือยังอยู่ครบ
จะเว้นก็แต่กลุ่มสสในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อย่างกลุ่มวาดะที่ตัดสินใจตีจากไปทำพรรคประชาชาติ
และกลุ่มภาคกลางของคนในตระกูลสะสมทรัพย์
ใครจะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์
ก็เป็นเรื่องการตัดสินใจของแต่ละท่าน
เราไม่ไปมองใครแล้วเราไม่ไม่จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ใครนะครับ
แล้วท่านก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเสียหายนะ
ก็ สุดแท้แต่ ดุลพินิจของการทำงานของแต่ละคนของแต่ละฝ่าย
เพราะงั้นไอ้การเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยกับการสมัครสสเนี่ยบางทีมันก็คนละเรื่อง
อันนี้อย่าไปตื่นเต้นในเรื่องการเป็นสมาชิกพรรค
แล้วก็เวลาที่จะเป็นเยอะแยะเอา
เขาบอกว่าจะไปจะมีเลือกตั้งปีไหนหกหกสอง
บอกยังไม่รู้เพราะงั้นไม่ต้องตื่นเต้น
แม้ในอนาคตจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคคนใหม่
แต่นั่นก็ไม่ใช่หัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนพรรคมากนัก
ตราบใดที่สมาชิกส่วนใหญ่ของพรรคเพื่อไทยยังพร้อมฟังเสียงของคนในตระกูลชินวัตรเท่านั้น